ไปดูอีกที่เพื่อเป็นการส่งมอบกำลังใจที่จังหวัดเกิน
ร้อย ร้อยเอ็ดร้อยสอง
โอ้โหเขามีแต่ร้อยเอ็ดไม่มีร้อยสอง ค่ะ
นี่ครับกำลังแบบว่าโชว์กรอนนะครับ
แล้วก็มีเสียงแหล่แบบอีสาน

ถามว่าเพราะแค่ไหนไปฟังกันเลยครับ
ฝูง ทั้งสลาเนอว่าเกี่ยวสิผลไม่ดอกเมืองแม่น กับทั้งเงินเลือดแดงไหนแต่งได้กองการละพุ่นแล้ว เพิ่นใจใส่ทำทัน สู่อันดอกมนพร้อม
ด้านกิเลสมุ่งสันดานคอยอันตาตัน
นางายเสียสิ้นฝูงมนทินควงไก่วัดใดพยาธิไง
ใจท่านขอกุศลผลท่านจงให้มีแก่เจ้าละข้าวเนี่ย
กูสู้คนเด้อศรัทธา

นาโอ้ขอบคุณครับ ม่วนคักม่วนหลาย
ไหนคุณแปลสิ ได้ คุณชิสา
ได้ไหม ได้ ทำไมคุณตอบว่าได้ล่ะคะแล้ว มาถามดิฉัน
หมายถึงว่าได้หมายถึงว่าคุณคุณชิสาได้ไหม
ดิฉันนี่ได้อยู่แล้วเออแต่ดิฉันเนี่ยก็อยากจะให้คุณเนี่ยนะคะ
ในฐานะที่เป็นคนภาคกลางนะอธิบายทีซิ
ทำไมเขาถึงมีไอเดียการร้องเพลงแหล่ร้องเพลงแบบนี้ล่ะ

เหตุเกิดที่สถานที่พักคอยบ้านหนองพางคีหมู่สามตะบนหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ

เพื่อไปรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ
ในการปฏิบัติตนในสถานการณ์โควิดแบบนี้
และยังไปเยี่ยมเยือนให้กำลังใจแก่ผู้ที่ต้องกักตัวครับ

ทางด้านพันโทมานิดร่วมรถนะครับ
หัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนเนี่ย
โชว์ลูกคอเลย

เรียกได้ว่าเป็นเสียงม่วน
นั่นเห็นไหมดนตรีมาแล้วดนตรีมาแล้ว

ท่านผู้นำชุมชนอสมแล้วก็ผู้กักตัวฮะ
แต่อย่างที่เราเห็นฮะงานนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
ก็ไม่น้อยหน้าเห็นคุณทหารมาโชว์ลูกคอแบบนี้
ขอจัดคืนบ้างเป็นสเต็ปการแหล่อีสานอวยพรกลับไป

กิจการพลเรือนมณฑนทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดแบบนี้
ไม่มีใครยอมใครจริงเลยนะ

อแต่ก็อาจจะมีคุณผู้ชมบางคนหรือว่าคุณผู้ชมทางภาคอื่น
สงสัยว่าลำกรอนกับการแหล่มันต่างกันยังไง
ไอ้ลำกรอนกับการแหล่เนี่ยแตกต่างกันนะ
แตกต่างกันตรงที่ลำกรอนเนี่ยจะมีเสียงแคนม่วนประกอบไปด้วย
อันนี้เสียงแคนหรือเสียงลูกบิดประตูคะ
ส่วนการแหล่อย่างที่พอท่านแหล่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นการแหล่แบบอีสาน
แต่จะใช้เสียงกับลูกคอเก้าชั้นสิบชั้นร้องอย่างเดียว

โอ้โห เนี่ยความแตกต่างอยู่ที่ตรงนี้ ใช่ไหมแบบเออเออเออเอออย่างงี้ใช่ไหม
พยายามแยกความแตกต่างกันไงนึกออกเลยใช่
ก็จะมีเครื่องดนตรีไงประกอบคิดง่าย
แต่ถ้าเป็นแหล่ก็คือเหมือนทำขวัญนาค
เวลาแหล่ก็จะใช้เสียงตัวเองเป็นทำนองไปเลยอะไรประมาณนี้